คุณผู้ชมไปดูเรื่องของหมาจรจัดกันหน่อยเมื่อวานนี้
มีหมาจรจัดไปกัดสองสามีภรรยาจนรถล้มบาดเจ็บสาหัส
คราวนี้ครับหมาจรจัดไปกัดเด็กนักเรียน
เด็กเขาอยู่แค่ปห้า กำลังเดินกลับบ้าน
หมาไปกัดโอ้โหแขนขาเนี่ยเวอะหวะทั้งสองข้างเลย
ค่ะนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสี่ยงเซี่ย
ตึงหัดใหญ่นะฮะก็เข้าไปช่วยเหลือ
เด็กชายกริตเมฆแทร่ก๊วยอายุสิบเอ็ดปี
นักเรียนชั้นปห้าบาดเจ็บคุณผู้ชม
หมาจรจัดจากไหนก็ไม่รู้ไปกัดขาสองข้างเลย
เป็นแผลเวอะหวาดเต็มไปหมดเลยนะฮะ
คนก็ไปช่วยแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คุยกับน้องบอกว่าก็เลิกเรียนมาก็เดินทางกลับบ้านคนเดียว
พอไปถึงปากซอยถนนครองเรียน๒
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนสักประมาณสองร้อยเมตรเอง
มีหมาจรจัดตัวหนึ่งกำลังเดินกินเศษอาหารอยู่ข้างถนน
แล้วพอเห็นน้องวิ่งไล่กัดเลย
วิ่งไล่กัดไล่งับขาสองข้างจนเป็นแผลเวอะหวะเลือดออกเต็มไปหมดเลย
แล้วจากนั้นหมามันกัดเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งหายไป
พอมีคนเห็นพลเมืองดีก็เข้าไปช่วยประถมพยาบาลแล้วก็นำผ้า
เป็นผ้าอนามัยนี่แหละที่เขามีไปช่วยห้ามเลือด
เลือดให้กับน้องแล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยไปช่วย
ชาวบ้านในพื้นที่ระแวกเขาบอกว่าเอ๊ะมันไม่มีใครรับเป็นเจ้าของหมาเลยอะครับ
แต่ก็ไม่มีใครรับเป็นเจ้าของหมาตัวนี้นะครับ